กันต่อไม่ได้ไปไหนไกลแถวพหลโยธินกรุงเทพมหานครของเรา
มันมีผู้ชายคนนึงนะคะมีพฤติกรรมที่ชอบรีดไถเงินผู้หญิง
แล้วก็ไปลื้อค้นเอาทรัพย์สินของผู้หญิง
แต่สุดท้ายนะคะพลเมืองดีช่วยกันจับจนกระทั่งเกิดคลิปนี้ขึ้นค่ะ
ดูสิคะพลเมืองดีแล้วก็พี่วินนี่ถีบก่อนเลย

เจ้าหน้าที่จะเรียกว่าเจ้าหน้าที่พลเมืองดี

แล้วก็ชายเสื้อแดงนี่พลเมืองดีนะคะคุณผู้ชม
เขาก็มีการจับกลุ่มตัวคนก่อเหตุ
คนก่อเหตุเนี่ยโอ้โหทำกับผู้หญิงชอบรีดไถเงินผู้หญิงอะค่ะ
แล้วก็เอากระเป๋าผู้หญิงมารื้อค้นเพื่อเอาทรัพย์สินเป็นประจำ
ในคลิปจะเห็นว่าผู้ชายเสื้อแดงนี่นี่โอ้โหถีบถีบ

คือมันน่าโดนไหมล่ะทำกับผู้หญิงอะไรประมาณนี้พี่เขาคงคิดแบบนั้นน่ะนะคะ
พี่ผู้ชายเสื้อแดงเนี่ยเขาพยายามที่จะด่าทอคนก่อเหตุ
ซึ่งคนก่อเหตุนั่งอยู่ที่พื้นถนนนะนะ
เพราะว่ามีพฤติกรรมอย่างที่บอกชอบรื้อค้นขโมยทรัพย์สินของผู้หญิงภายในซอยแห่งนี้เป็นประจำ
ทีนี้พี่เสื้อแดงเขาก็เหมือนพยายามถามในคลิปอาจจะได้ยินไม่ชัดมากเท่าไหร่
เขาบอกว่าค้นกระเป๋าผู้หญิงทำไม

แต่ผู้ชายคนก่อเหตุเนี่ยนะคะเขาไม่ยอมบอกแล้วก็ปฏิเสธบอกว่าไม่ได้ทำไม่ได้ทำ
พี่เพื่อพี่เสื้อแดงก็เลยโมโหไงโมโหก็เลยถีบเอาสักหนึ่งทีไปเลยนะคะ
ทีนี้พี่แสดงก็ประกาศบอกคนก่อเหตุเลยว่าอย่ามาก่อเหตุในซอยแบบนี้อีกนะ
เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นรองประธานอยู่ก่อนจะมีการโทรเรียกตำรวจเข้ามาตรวจสอบนะคะ
แต่บางช่วงบางตอนพี่บินมอเตอร์ไซค์แถวนั้นเขาเห็นเขาก็หมั่นไส้ไง

ทำกับผู้หญิงได้ลงคอก็เลยถีบแถมอีกรอบนึง
คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้พลอยหลังจากที่มีการโพสต์ลงคลิป ติ๊กต็อก ไป
หลายคนก็วิพากษ์วิจารณ์ต่างๆนานาเพราะว่าเป็นพื้นที่ที่เจ้าของคลิปเขาก็บอกว่าอันตรายมากครับ
มีโจรมารีดไถเงินผู้หญิงชาวบ้านจับไว้ได้
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นย่านพหลโยธินกรุงเทพมหานครนะคะ

เพราะว่าบริเวณนี้เนี่ยมีเป็นซอยเล็กนะคะ
แล้วก็ชาวบ้านที่เป็นผู้หญิงลูกเล็กเด็กแดงหลายคน
คือเขาก็เข้าออกตามตรอกซอยแบบนี้เป็นประจำ
ถ้าผู้ชายคนนี้ก่อเหตุแบบนี้อยู่อันตรายมากพอสมควร
แต่ในขณะที่คนที่เขาเห็นคลิปอะค่ะพี่อุ๋ย
เขาก็บอกว่าเฮ้ยจริงแล้วให้เป็นหน้าที่ของตำรวจดีกว่าไหม

พยายามอย่าใช้ความรุนแรงดีกว่าปณีประนอมพยายามพูดคุยกันดีกว่าไหม

คือจับเขาสอบถามแล้วก็ส่งตำรวจซะ

หรือพยายามพูดคุยตักเตือนตำหนิกันไปหรืออะไรแบบนี้
ก็เป็นความเห็นแตกต่างกันไปต่างนานา
แต่อย่างไรก็ตามเป็นพฤติกรรมที่ไม่ควรทำอย่างยิ่งนะคะ
สุดท้ายขอให้เจ้าหน้าที่จับตัวให้ได้โดยเร็วนะคะ
เพราะว่าพฤติกรรมเนี่ยอันตรายจริงนะคะ